นักวิเคราะห์ด้านทะเลจีนใต้ก็ได้ประเมินสถานการณ์
ว่าสำหรับในพื้นที่พิพาทจากนี้ต่อไป
สถานการณ์ก็จะมีความตึงเครียดเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ในขณะที่ล่าสุดนะครับสมาชิกวุฒิสภาของสหรัฐ
ได้มีการตำหนิรัฐบาลของประธานธิบดีโอบามา
ปล่อยให้จีนสามารถนำเครื่องบินไปทดสอบรันเวย์บนเกาะเทียมได้ครับ
นายจอห์นแมคเคนสมาชิกวุฒิสภาจากพรรครีพับลิกัน

ประธานาธิบดีของสหรัฐที่ล่าช้า
ในการจัดการและประสานงานด้านความมั่นคง
เพื่อดูแลพื้นที่พิพาทในเอเชียแปซิฟิก
โดยเฉพาะการที่ไม่ตัดสินใจส่งเรือลาดตระเวนเข้าไปเพิ่มเติม
ส่งผลให้จีนยังคงลุกล้ำพื้นที่พิพาทอย่างไม่เกรงกลัว
และล่าสุดจีนยังนำเครื่องบินลงไปจอดบนเกาะเทียม

จนเกิดความตึงเครียดขึ้นมาในภูมิภาคนี้อีกครั้ง
วิเคราะห์มองว่าการที่จีนพยายามเคลื่อนไหวด้านทหาร
ในพื้นที่พิพาททะเลจีนใต้มากขึ้น
อาจจะทำให้จีนสามารถเข้าไปควบคุมพื้นที่ป้องกันภัยทางอากาศได้มากขึ้น
และย่อมจะสร้างความตึงเครียดระหว่างประเทศคู่พิพาท

การนำเครื่องบินลงจอดบนก่อเทียมของจีนเป็นการสร้างความตึงเครียด
และเป็นภัยคุกคามความมั่นคงในภูมิภาค
ขอเรียกร้องให้ประเทศที่อ้างกรรมสิทธิ์เหนือหมู่เกาะ
ดังกล่าวหยุดการเข้าไปเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่
การก่อสร้างทางการทหาร และขอให้หันมาให้ความสำคัญกับการเจรจา
เพื่อบรรลุข้อตกลงร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหาพื้นที่พิพาท
โดยสหรัฐยังคงยืนกรานจะมีปฏิบัติการลาดตระเวนพื้นที่หมู่เกาะ
ยังเป็นข้อพิพาทต่อไปตามกฎหมายระหว่างประเทศ
แต่จะมีการพิจารณาช่วงเวลาในการลาดตระเวนทั้งทางน้ำและทางอากาศอีกครั้ง
หลังมีการลาดตระเวนครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
ส่วนในชันโฮเซโคศกกระทรวงต่างประเทศของฟิลิปปินส
ประกาศจะประท้วงจีนด้วยวิธีทางการทูต
ซึ่งถือเป็นการกระทำที่ถือว่าเป็นการเพิ่มความตึงเครียด
และลุกล้ำอธิปไตยของฟิลิปปินส์
และเกรงว่าต่อไปจีนจะเข้ามาควบคุมพื้นที่พิพาท
ทะเลจีนใต้ทั้งหมดซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเสรีภาพในการเดินเรือ
และการบินเพื่อการพาณิชย์ของฟิลิปปินส์ด้วย
โดยท่าทีของฟิลิปปินส์ครั้งนี้มีขึ้น
หลังจากที่เวียดนามได้ตำหนิจีนต่อการกระทำที่ลุกล้ำอธิปไตยของเวียดนาม